ภูธรจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางรักชนกแพรน้อย
หมู่เกาะพีพีได้นำกำลังตำรวจสภอ่าวนาง
ตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่อุทยานออกเยี่ยมพบปะ
พูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่
ทั้งที่หาดอ่าวนางหาดนพรัตธาราและอ่าวไร่เล
พลตำรวจตรีชัยวัฒน์กล่าวว่าการลงมาพบปะนักท่องเที่ยวครั้งนี้
เพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย
กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเตรียมพร้อมตลอดเวลาถ้าหากเกิดเหตุไม่คาดคิด
จึงต้องเตรียมความพร้อมในทุกด้าน
ขอให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวมั่นใจในความปลอดภัย
และหากต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่
ซึ่งประจำอยู่ในแต่ละแหล่งท่องเที่ยวได้ทันที